คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ลำพูนกันบ้างนะคะ

มารุมทำร้ายผู้ชายคนนึงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
คือโดนทั้งถีบรถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วก็รุมยำเลยค่ะ
ทีนี้เพื่อนของคนเจ็บเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียให้ตามหานะคะ
ตามหาแก๊งนี้กันหน่อยที่เห็นรวมอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ดูนะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาโดนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่ะกับสิบคน
รุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเห็นไหมคะ

แล้วหน้าเขาเนี่ยเป็นแผลชะกันเต็มไปหมดเลย
ภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดถูกแชร์ในโลกออนไลน์
เขาโพสต์คลิปนี้มีเพื่อนของเขานั่งอยู่ที่ข้างทาง

หลังจากนั้นวัยรุ่นมาเป็นกลุ่มอะค่ะประมาณ แปดเก้า คนเนี่ยกับสิบคนเนี่ยนะ

แล้วผู้ชายในกลุ่มวัยรุ่นก็ตรงไปทำร้ายผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างทาง

พอเตะจนน่วมแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยแยกย้ายกันไปค่ะ
ซึ่งคลิปคนที่เอามาโพสต์นี่นะคะเขาก็ระบุข้อความเอาไว้ด้วย

ใครพอจะรู้จักคนในคลิปสะกิดมาบอกผมหน่อย
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บริเวณแยกศรีเตี้ยที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
เพื่อนของคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
ไล่ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนเขาที่ได้รับบาดเจ็บนี่แหละ
เพื่อนเขาเสียหลักไปพุ่งลงข้างทาง
แล้วยังมาทำร้ายดูหน้าเขาสิ ครับ

ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าก่อนเกิดเหตุ
ชายคนเจ็บนี้เขาไปมีเรื่องผิดใจอะไรกับกลุ่มวัยรุ่น

ซึ่งเพื่อนของคนโพสต์รวมถึงคนเจ็บเอง
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าอยากให้เอาตัวกลุ่มวัยรุ่นมาลงโทษให้ได้
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยลอยนวลไป
อาจจะเป็นอันตรายกับผู้อื่นได้นะคะครับ

มีทั้งอาวุธมีดมีทั้งอาวุธปืน
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันภายในงานวัดแห่งหนึ่ง

โดยในโพสต์ระบุว่ามีวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บถูกฟันนิ้วเกือบขาด
ขณะที่ตำรวจพื้นที่ให้ลงบันทึกประจำวัน
โดยบอกว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาสนะครับ

เอาเพลงก็ดังกันไปตอนแรกก็เต้นกันอยู่ดี

เป็นคลิปบางช่วงบางตอนของการทะเลาะวิวาส
บริเวณหน้าวัดพระยาไกรเขตน้องจอกกรุงเทพ

ระหว่างที่วัดเขาจัดงานบุญกันอยู่
ในช่วงคืนวันที่สามสิบมีนาคมคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ในคลิปอาจจะดูไม่ชัดว่าต้นต่อของการทะเลาะวิวาส
ครั้งนี้เกิดจากอะไรเกิดจากใคร
แต่หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในวงทะเลาะวิวาสเนี่ย
โดยระบุนะครับว่าถูกเด็กแถวบ้านต่างโรง